ดังนั้นช่วงนี้ไปตรวจสอบทางภาคใต้กันก่อน
เพราะว่าชาวบ้านอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา
ต้องใช้วัดเป็นสถานที่ในการจัดงานแต่งงานซะแล้ว
เพราะว่าสถานที่ที่เคยจองแต่งงานไว้ปรากฏว่าถูกน้ำท่วมครับ
ส่วนทางด้านของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
มูลที่ราชประชานุเคราะห์ก็ได้มีการ
มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทธกภัยครับ
ที่สาราอเนกประสงค์อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
พันโทกมลประจวบเหมาะรองเลขาธิการมูลที่ราชประชานุเคราะห์

เป็นประธานในพิธีมอบถุงยางชีพพระราชทาน

เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แก่ผู้ประสบอุทธกภัยจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด

ที่ประกาศเป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน

ขออภัยครับ รักพานิชมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็นายธีรพงศ์ช่วยชูในอำเภอช้างกลาง
ได้พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ
ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ร่วมให้การต้อนรับและก็ร่วมในพิธี
แล้วก็ประชาชนที่ได้รับมอบสิ่งของพระราชทานต่างรู้สึกปลาปลื้ม
และทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ครับ

ชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพิน
ก็เร่งนำทรัพย์สินต่างภายในบ้านขนขึ้นที่สูง
ซึ่งขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำตาปีเนี่ยเอ่อ
ล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่า สามร้อยยี่สิบเก้า ครัวเรือน
ระดับน้ำสูงกว่า แปดสิบ เซนติเมตร

โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำตาปีได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ถนนสายบางอ้อไสงามซึ่งเป็นถนนหลัก
สัญจรระหว่างหมู่บ้านเชื่อมกับถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด
ปริมาณน้ำเอ่อล้นสูงเกือบสองเมตรแล้วนะครับ
รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้
ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนก็ไม่สามารถทำการเกษตรได้
นำอุปกรณ์ออกมาจับปลาขายแทนนะครับ
โดยขายกิโลกรัมละ๑๕๐บาท
ก็ขายได้วันละ สี่ถึงห้า กิโลกรัมก็ถือว่าสร้างรายได้ได้ดีนะ
ในช่วงที่น้ำท่วมก็เป็นการ
วิกฤตพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ
คือน้ำในพื้นที่สุราชเป็นน้ำสะสม
น้ำฝนสะสมที่ตกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ค่ะ
ตอนนี้กำลังเร่งไหลระบายลงสู่ทะเล
ก็ต้องผ่านพื้นที่ของชุมชนพื้นที่ชาวบ้านก่อน
แต่เมื่อสักครู่คุณผู้ชมจากสุราชส่งมาบอกว่า

แต่นี่เป็นน้ำสะสมที่ตกมาก่อนนะฮะ
ส่วนที่สงขลานะครับก็ได้ผลกระทบ
จากน้ำทะเลสาบสงขลา
หนุนเข้าท่วมสี่อำเภอมาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ
ขณะนี้เหลือเพียงสามอำเภอที่ยังได้รับผลกระทบ
คืออำเภอระโนธกระแสสินและก็สถิงพระ
เช่นที่หมู่เจ็ดบ้านดอนคันตำบลคูขุดอำเภอสถิงพระ

แม่จริงมีกำหนดจัดงานแต่งงานในเมื่อวานนี้
การ์ดเชิญแขกเรือไปเรียบร้อยแล้ว

จัดไม่ได้น้ำท่วมต้องเปลี่ยนนะครับ
ก็เปลี่ยนไปใช้สถานที่ภายในวัดดอนคันออกนะครับ

แล้วก็น้ำไม่ท่วมเป็นที่จัดงานแต่งงาน
จากบ้านอาศัยอยู่น้ำท่วมก็ต้องมาจัดกันแบบนี้
ข้างถนนแบบนี้ที่บ้านดอนคันนะครับ
เปลี่ยนสถานที่แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความรักลดน้อยลง

ที่จัดในวัดอาจจะเป็นสิริมงคลก็ได้นะ
สถานที่เปลี่ยนแต่ใจไม่เปลี่ยนนะจ๊ะนะฮะ
ก็ขอให้มีความสุขนะครับในการครองรัฐครองเรือนนะฮะ